ตอนนี้น้องก๊อตนะคะเปิดตัวธุรกิจร้านขายขนมปังปิ้งของตัวเอง
แล้วก็ทำควบคู่กับการเรียนไปด้วยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐของเราบุกไปหาน้องก๊อตถึงที่ร้านกันเลยค่ะ
พร้อมกับเปิดใจถึงความรู้สึกที่ได้พบหน้า
พ่อเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
วัสดีก๊อต โอ้โห เป็น ไงบ้าง ขายขนมปัง เออ ไหนวันนี้มีอะไรทำบ้าง สวัสดี ครับ ครับผม
วันนี้ทำอันนี้ทำแยมบลูเบอร์ รี่อยู่ครับ ทำ อ๋อ

ทำไมถึงตัดสินใจแบบว่าเลือกที่จะทำธุรกิจตรงนี้ครับผม

กับ เพื่อนๆ คุยกันนานไหมกว่าจะได้แบบเปิดขึ้นมาใช่ ใช่ครับกับ

เดี๋ยวพี่ซื้อกลับบ้านเลยนะ ชิมชิมซื้อซื้อไปชิมซื้อ ได้ครับ ได้

พี่ขออนุญาตถามเนาะว่าแบบว่าหลังจากที่ผ่านข่าวคราวต่างๆมาอะไร

ตอนนี้ก็โอเคขึ้นเยอะแล้วครับ ในเรื่องจิตใจ อืม

ตอนที่เจอครั้งแรกนะครับก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เจอ
เพราะที่เราพยายามมาทั้งหมดมันสำเร็จอะไรอย่างนี้ครับ

อยากจะขอโทษพ่อครับที่มันทำให้มันเป็นแบบนี้

มีแบบเตรียมชุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ตื่นเต้นนะฮะ มันไม่เคยเจอใช่ไหมครับ เออ อืม
พ่อเขาก็เป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างสบายง่ายอะไรอย่างนี้ครับ

ตลกครับพี่ตุ๊กกี้เขาก็เป็นคนตลก

ที่จะไม่เครียด ไม่เกร็ง
เวลาเจอกับพี่ตุ๊กกี้ก็ไม่มีปัญหา

เขาบอกอ๋อยังครับพี่เขาก็ไปตำส้มตำมาให้กินครับ
ให้กำลังใจว่าสู้ๆอะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป

ก็พูดว่าเรามาเริ่มต้นใหม่กันนะครับพี่ตุ๊กกี้

พูดคุยกันมากน้อยขนาดไหนครับก๊อฟ

มันดีขึ้นครับตัวก๊อตเองเนี่ยอยากที่จะประสบความสำเร็จ
เพราะว่าอยากให้พ่อแม่เราเนี่ยสบาย

แล้วก็ไปทางที่เราถนัดก็ชอบแนว

ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่เด็กมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนาะมันทุกอย่างมันเติมเต็มมันอะไร วันนี้ขอบคุณน้องกรณ์ มากๆนะครับ ใช่ครับมันมันเติมเต็มครับ ขอบคุณมากครับ
มาให้เราได้พูดคุยกันนะครับผมสู้ๆนะ ครับผมครับ ขอบ เห็นน้องก๊อตแบบนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นแรงบันดาล
ใจให้กับใครหลายคนที่รู้สึกว่าเรา